เหตุประท้วงที่ฝรั่งเศสกันบ้างนะคะ คนขับรถแท็กซี่ในกรุงปารีสเนี่ย
เขาบอกว่ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดของคนขับแท็กซี่ของเขาเป็นอย่างมากเลยละค่ะ
เมื่อเช้าวานนี้นะคะ ยี่สิบหก มกราคมที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสในชั่วโมงเร่งด่วน
กับคนขับแท็กซี่ในกรุงปารีสที่ออกมาประท้วงแสดงความไม่พอใจต่อเงื่อนไขการทำงาน
รวมถึงการแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Uber
ซึ่งก็ให้บริการรถแท็กซี่ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนค่ะ
โดยผู้ประท้วงเนี่ยบอกว่ามีการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมขึ้น
ระหว่างแท็กซี่อูเบอร์กับแท็กซี่จดทะเบียนทั่วไป
ซึ่งทำให้พวกเขาสูญเสียรายได้ถึงร้อยละ สามสิบ นะคะ
รายงานบอกว่าผู้ประท้วงได้จุดไฟเผายางรถยนต์กลางถนนวงแหวนสี่เลน

ใช่ ประท้วงจริงจังมากนะคะ
ขณะที่ตำรวจก็ได้ใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม
แล้วก็จับกลุ่มผู้ประท้วงทั้ง ยี่สิบ คน

ยังมีรายงานว่าคนขับแท็กซี่ในเมืองใหญ่อื่นๆของฝรั่งเศส
อย่างเมืองมักเซย ตูลูส แล้วก็บอกโดสเนี่ย
ได้นัดหยุดงานประท้วงด้วยเช่นกัน
ส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัดในทุกพื้นที่ที่มีการประท้วงนะคะ
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายวานนี้เนี่ยนายมานูเอล วาลส์
นายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสก็ตกลงให้มีการประชุมฉุกเฉิน

เพื่อหาทางลดความตึงเครียดที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
จริงแล้วเคยเกิดเหตุแบบนี้นะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า
คนขับ Uber ได้รายได้มากขึ้น
เพราะว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยประท้วงหยุดงานปรากฏคนก็ไปเรียกอูเบอร์หมดไง